อ่านแล้วต้องรีบส่งกำลังใจให้กับสาวจ๊ะนงพนีเลยนะคะ
หลังจากที่มันเกิดดราม่าเกิดขึ้นในโลกโซเชียล
เขามีข่าวบอกว่าลูกทุ่งสาวเนี่ยมีโรคสองใบ
ส่วนหนึ่งคอมเมนต์เนี่ยก็โยงไปว่าเอ๊ะใช่คุณจ๊ะนงพนีหรือเปล่านะคะ
เอาพูดตรงบอกตรงนี้เลยนะคะว่าคนที่โดนพูดถึงเนี่ยเขามีความรู้สึก
คนไปด่าจ๊ะเยอะว่าแบบเป็นผู้หญิงอะไรสองใจมีสองคน
จริงหรือเปล่าไม่รู้แต่ตัวเองโดนทัวร์ลงไปแล้วเนี่ยค่ะ
ความรู้สึกมันเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปฟังกันหน่อยค่ะ จะไม่มี

คนด่าจ๊ะ ซึ่งมันไม่ใช่จ๊ะ
แต่คนด่าจ๊ะเหมือนแบบ ก็นางคันกี้นางอะไรอย่างเงี้ย
ทั้งๆที่ชีวิตจริงอะฉันทำงานแบบเฮ้ยฉันทำงานแบบฉันไม่เคยโกงใคร
ชีวิตฉันไม่เคยโกงใคร ฉันขยัน ฉันหาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่อะ
เข้าใจปะเออแต่กลายเป็นว่าที่แล้วข่าวอะไรก็แล้วแต่
ที่เป็นนักร้องลูกทุ่งมันกลายเป็นจ๊ะหมดเลย
คุณผู้ชมต้องบอกว่าเราไม่ค่อยเห็นจ๊ะร้องไห้แบบนี้นะคะ
และนี่คือความรู้สึกของจ๊ะนงพนีค่ะออกมาไลฟ์สดเมื่อวานนี้นะคะ
คนที่โดนคอมเมนต์ถึงมันไม่สนุกจริงนะมันเครียดจริงนะคะคุณผู้ชม
อย่างที่เธอบอกไปนะคะว่าโลกตอนนี้มีแค่เธอกับพ่อและคุณแม่เท่านั้นค่ะ
บางช่วงของไลฟ์เนี่ยยังพูดเพิ่มเติมด้วยนะคะว่าตอนที่คบกับพี่แจ๊คธนพลเนี่ยก็สามารถโทรไปปรึกษาได้
แต่ว่าอย่างที่ทราบตอนนี้เธอโสดแล้วนะคะเธอก็ต้องสู้กับปัญหาคนเดียว
เจ้าตัวก็ออกมายืนยันขนาดนี้นะคะก็เอาเป็นว่าแม่ป้าหรือว่าชาวเน็ตทั้งหลายก็หยุดโยงชื่อของจ๊ะนะคะ
เธอไม่ใช่นักร้องโลกสองใบนะคะตอนนี้สองใบของเธอของเธอก็คือตัวเธอเองแล้วก็ครอบครัวเท่านั้นแหละค่ะ
เป็นกำลังใจให้นะบางทีเวลาเจอข่าวด้านลบมากๆแบบข้อมูลไม่จริงแล้วมารุมด่าเนี่ยเข้าใจได้ว่าแบบคนแกร่งๆก็แบบมีเป๋ได้